ร้อนอย่างนี้แหละคุณผู้ชมปัญหามาเลยค่ะ
ปัญหาอะไรต้องติดตามกันให้ได้ค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
ที่สามารถรายงานสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวหน้าร้อนปัญหาเกิดหลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นพายุฤดูร้อนหรือปัญหาไฟป่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ย
มักจะเกิดดีจริงต้องเตรียมอุปกรณ์มาดับไฟป่าคุณผู้ชม
แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยต้องเช็คข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ช่วงนี้มีประกาศเตือนพายุฤดูร้อนค่ะเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยร้อนอยู่แล้ว
ทำให้อากาศเนี่ยปะทะกันกลายเป็นฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นลมกระโชกแรง
พื้นที่มีลูกเห็บตกต้องระมัดระวังฟ้าผ่าฟ้าร้องแล้วก็ลมกระโชกแรงจริงนะคะ
ภาคใต้เองก็มีปัจจัยการเกิดฝนเช่นกัน
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคเหนือก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งช่วงนี้ต้องตรวจสอบข้อมูลสภาพอากาศให้ดีค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะมีฝนตกหลายพื้นที่
คาดการณ์วันนี้จนถึงวันที่สองพฤษภาคมนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่แถบจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์
อีสานก็มีจังหวัดตอนล่างและตอนบนเลยนะคะ

เกษตรกรต้องระมัดระวังไรแดงแอฟริกันในพืชตระกูลส้ม
ไม่ควรปล่อยสัตว์เลี้ยงให้อยู่ในที่โล่งแจ้งขณะฝนตกเพื่อป้องกันอันตรายฟ้าผ่านั่นเองนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนค่ะ
มีฝนได้ร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีปราจีนบุรีและสระแก้ว

ส่วนคลื่นภาคตะวันออกนั้นค่อนข้างสงบดี
แต่เกษตรกรไม่ควรปล่อยให้น้ำนั้นชะหน้าดินไหลลงบ่อค่ะ
ป้องกันสัตว์น้ำขาดออกซิเจนและควรค้ำยันกิ่งไม้ผลให้แข็งแรงจากลมพายุกันด้วย
ส่วนภาคใต้มีฝนตกร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่คลื่นในทะเลสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
เกษตรกรระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนในพืชไร่ไม้ผลและพืชสวนกันด้วยค่ะ
เตือนกันแบบนี้นะคะเพราะว่าช่วงของหน้าร้อนเนี่ยปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้น
อย่างปัญหาไฟป่าเนี่ยเกิดขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพราะว่าอะไร

นี่ยังไม่รวมปัญหาของคนที่จุดไฟเผาป่า
เพื่อหาของป่าหรือว่าทำการเกษตรกันด้วยนะคะ

เอ้าว่าแล้วไม่ทันขาด

ปัญหาฝุ่นปัญหาไฟมาแล้วอยู่ไม่ได้
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ